เพื่อให้คุณผู้ชมสบายใจขึ้นมาหน่อย
เหตุการณ์บ้านเมืองคดีมันเครียด
เราต้องมีความฝังความฝันแล้วก็ความหวัง
มันก็ต้องหวังหน่อยแหละว่าจะเป็นผู้โชคดี
พาไปดูของแปลกของศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยนะครับพาไปที่วัดกลางบางพระกันหน่อยคุณผู้ชม
หรือว่าหลวงพ่อสมหวังนะอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
เอี่ยมอำพลพันธ์อายุหกสิบห้าปีซึ่งเป็นชาวจังหวัดราชบุรีครับนี่
เห็นไหมฮะนำหัวหมูไปร้อยหัวไข่ไก่สดหนึ่งพันฟอง
ไปถวายแก้บนหลวงพ่อสมหวังครับเพราะว่าคือก่อนหน้านี้นะ
เขาไปไหว้ขอพรบนเลยแหละบนบานสารกล่าวขอให้ขายที่ได้สำเร็จ
แล้วก็หลังจากที่บอกขายมานานขายไม่ได้สักทีแล้วก็ขายได้
ก็เลยต้องมาแก้บนนะฮะไม่รู้มูลค่าที่ดินมันเป็นกี่สิบ
ประชาชนก็ไปกันครับนะฮะนอกจากมีคนไปแก้บนแล้วก็
ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังกันเนืองแน่นนะฮะ
ภายใต้มาตรการป้องกันโควิดสิบเก้านะครับตรวจอุณหภูมิ
มีคนไปโพสต์ในโซเชียลโจมตีวัดนะฮะว่าให้การสนับสนุนให้คนเอาหัวหมูไปแก้บน
มันคือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ใช่เหรอนะเจ้าอาวาสขอชี้แจงว่าทางวัดไม่เคย
สนับสนุนนะฮะแต่เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลที่เขาไปบนอะไรไว้เขาก็มาแก้
ตามที่เขาบนก็ว่าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเขาสำเร็จนะได้ตามที่ขอก็ต้องไปแก้บนสิ
กับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ตามแผงต่าง

แม่ค้าก็บอกอุ้ยคนมาหาเยอะนะ

คือเลขหลักกิโลของวัด

คนก็เลยไปซื้อนี่คือจากนครปฐมมาที่วัดประมาณสิบเจ็ดกิโล
จากวัดไปกรุงเทพมันสี่สิบหกกิโล
คนก็เลยเออไปซื้อรวมทั้งอันนี้ด้วยเนี่ยแปดหกเนี่ย
มันเป็นป้ายหินอ่อนที่ทำเอาไว้ตัวใหญ่เลย
แปดหก นะเป็นหลักกิโลเหมือนกันอยู่หน้าวัด
ถ่ายรูปแล้วก็ไปซื้อแล้วกันอะไรแบบนี้
เป็นเลขเด็ดสามตัวที่วัดนี้เขาทำเอาไว้นะครับ ค่ะเอาไปต่อที่บรรยากาศ
พิธีบวงสวงต้นตะเคียนสองพี่น้องวัดท่าไม้ตำบลท่าไม้
อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ฮิตฮอตขนาดไหน
ฮอตขนาดชาวบ้านเนี่ย ขับรถมาค่ะจะเข้าร่วมพิธีบวงสวง
รถติดยาวสองกิโลเมตรกำลังมาเลยนะคะ
ตะเคียนสองพี่น้องชาวบ้านเขาไปขุดพบขณะที่ขุดลอกแม่น้ำยม
ระยะทางกว่าห้าร้อยเมตรค่ะจุดที่ไปเจอก็คือวัดท่าไม้นี่แหละ
ข้างข้างวัดเป็นต้นตะเคียนความยาวห้าสิบกว่าเมตรค่ะ
ลำต้นเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร
ส่วนอีกหนึ่งต้นขนาดใกล้เคียงกันค่ะ
ก็ช่วงอันเชิญขึ้นมามีคนเห็นตัวเลขด้วยนะเขาบอกว่าเห็นตัวเลขปรากฏที่ต้นเนี่ย
สองห้าแปดเขาบอกมันชัดมาก คืองวดที่แล้วไงอืม
นู้นมีคนเอาไปเสี่ยงดวงค่ะรับทรัพย์กันไปเยอะ
วันนี้ก็ต้องมาอีกรอบและช่วงทำพิธีเป็นช่วงกลางคืนนะ
มีฝนตกปล่อยปล่อยลงมาตลอดเวลา แต่เขาบอกว่า มันน่าเป็นห่วงนิดนึงนะ
ไม่มีเจ้าหน้าที่ไปคัดกรองโควิดอืม
แต่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าก็พยายามป้องกันตัวเองแหละ
แล้วก็ต้องป้องกันฝนไปด้วยนะคะ
ไม่มีใครถอยแหละจนพิธีจบสิ้นค่ะ
โควิดก็กลัวเลขก็อยากได้ทำไงดีอะ
อะ ใครตอบคำถามที่ฉันถูกเดี๋ยวงวดหน้าขอให้ได้ขอให้โด
เอายังไงล่ะ จังหวัดไหนที่กำแพงแพงที่สุด อ้าวก็กำแพงเพชรไง
ก็ใช่ไงเนี่ยจะพาไปกำแพงเพชรคุณโอ้ย
นี่ไปที่นี่ขนลุกเลยนะชาวบ้านเล่าให้ฟังเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ
อยู่มีเจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าฝันบอกว่าฉันอยู่ในน้ำนาน
แล้วก็หนาวเอาฉันขึ้นมาจากน้ำทีถ้าเกิดว่าเอาขึ้นมาได้
เดี๋ยวฉันจะให้โชคให้ลาบแล้วเชื่อไหมว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ได้โดนไปหลายงวดแล้วนะคุณ เพราะเอาขึ้นมาสำเร็จครับ
ส่วนนี้ค่ะชาวบ้านก็แห่ไปอีกค่ะมีร่างทรงไปทำพิธีขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ชื่อว่าเจ้าแม่พัสราไม่ใช่สุพัสรานะเจ้าแม่พัสราเจ้าแม่อายุกี่ปีล่ะ
เจ้าแม่อายุมากแล้วนะคุณแปดร้อยยี่สิบห้าปีความยาวของเจ้าแม่เป็นไง
ยี่สิบห้าเมตรความกว้างของเจ้าแม่เป็นไงกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร
เนี่ยค่ะเขาทำพิธีกันข้างบ้านของนายธวัชชัยวังชัยอายุหกสิบแปดปี
เป็นเจ้าของพื้นที่นะคะเลขที่บ้านเนี่ยโอ้คุณผู้ชมขออนุญาต
เดี๋ยวอ่านช้าให้ก็ได้เลขที่บ้านสองหนึ่งศูนย์หมู่สิบตำบลโพทองค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปที่เอาเจ้าแม่ตะเคียนมาอยู่บนบกได้เนี่ย
เพราะท่านไปเข้าฝันชาวบ้านทีนี้ขณะที่ทำพิธี
ฝนก็ตกลงมาฝนตกลงมาฝนตกลงมาฝนเทลงมาอย่างหนักมาก
พื้นเนี่ยเปียกแฉะไปหมดเลยนะคะแต่ถามว่าชาวบ้านท้อถอยไหม
ไม่ท้อและไม่ถอยค่ะอยู่กันเปียกแบบนั้นอะ
ร่างทรงก็ทำพิธีเอาล่ะเริ่มแล้วทำพิธีบวงสวงถวายเครื่องสังเวย
เพื่อสื่อสารกับเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่พัสรา
และให้นายธวัชชัยอายุหกสิบแปดปีย้ำอายุให้
เจ้าของที่ดินลงไปเอาดินมาที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย
ขึ้นมาประกอบพิธีเราไปถามหนึ่งในคนที่มาร่วมพิธี
ก็คือคุณพิชยพงศ์อายุสามสิบเอ็ดปีเขาเล่าให้ฟัง
น่าสนใจมากท่านนี้ค่ะเขาบอกว่างวดที่แล้ว
เจ้าแม่ตะเคียนทองมาเข้าฝันแล้วได้โชคลาภมาแล้วนะ
โชคลาภเราถามต่องวดที่แล้วได้งวดนี้ได้หรือเปล่า
ได้ฝันไหมอืมได้นั่นไงคุณดูดูดู เขาไม่พูดเป็นเลข
เขาบอกเดี๋ยวเลขเคลื่อนต้องจดใส่กระดาษแบบนี้
คุณผู้ชมที่ทำอะไรอยู่ดูหน้าจอนะคะฉันไม่บอกนะ
ฉันไม่บอกนะเดี๋ยวเลขเคลื่อน นั่นแหละค่ะเอาบอกเถอะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมด่าดิฉันเก้าหกห้ากับสามห้า
ทีนี้ชาวบ้านก็บอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวจะเอาเลขสองตัวนี้ไปซื้อลอตเตอรี่
แล้วเอาเลขทะเบียนรถของเจ้าของที่ดินด้วยไปซื้อนะฮะ
เพราะรถคันนี้เป็นรถที่ไปบรรทุกต้นตะเคียนขึ้นมาจากแหล่งน้ำ
บใบไม้พอผ่านสี่หกห้าแล้วบ้านเลขที่บอกไปแล้วต้องไม่ต้องทวนแล้วเนาะ
นะฮะเลขมันก็คล้ายกันเนอะมีหกกับห้าด้วย
อันนี้จังหวัดนี้เขาก็เขารวยเหมือนกัน อ่างทองนะ ใช่
ชาวบ้านจำนวนมากเดินทางไปส่องขันน้ำมนต์ขันกับสีทองแบบนี้แหละครับ
นะฮะขุดมาแล้วก็โรยแป้งหาตัวเลขกันแน่นวัดเลยหวังไปหาโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดนำไปเสี่ยงดวงกันครับ
นางชวนชมพืชอายุห้าสิบสามปีครับผู้ที่ได้โชคลาภงวดที่แล้วนี่ก็ใส่ชุดไทยมาครับเป็นชุดไทยสบายเฉียงเอามาห้าชุดนะฮะไม่ใส่มา
เอามาถวายครับนะฮะเดินทางมาแก้บนพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนเพราะว่าให้โชคไป
หกปีนะผู้หญิงคนนี้จริงเมื่อวานเราได้ชมไปแล้วล่ะนะฮะคือเขาเดินทางมาพร้อมกับครอบครัวมา
เหมือนกับว่าถูกเจ้าแม่ตะเคียนเข้าไปในร่างของเธอเธอก็กรีดร้องพูดไม่เป็นภาษาครับ
แล้วก็ร่ายรำเป็นท่าทางประตะอินเดียอะไรแบบนี้
ชาวบ้านก็เลยคิดว่าเอ๊ะเธอถูกเจ้าแม่เข้าสิงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
คนก็เลยไปลุ้นเรื่องของการใบ้ตัวเลขกันก่อนที่ เขาบอกว่าร่างก็ สงบลง
เหมือนเหมือนอะไรเข้าสิงก็ออกไปนะแล้วก็หลายคนก็เอ๊ะผู้หญิงคนนี้อายุเท่าไหร่นะ
ก็เลยคิดว่าเอาอายุเธอไปเสี่ยงโชคดีไหมอายุเธอก็ยี่สิบหกปี
ไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอเป็นอยู่เนี่ยมันคือการเข้าร่างของเจ้าแม่
หรือว่าเธอเป็นแบบอะไรขึ้นมาเองมีองค์มีอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
นะฮะก็เป็นความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเห็นกันนะครับเธอก็ไม่ได้บอกนะ
มือมือเธอไม่ได้บอกไงก็เลยต้องเอาอายุเธอไป
ก็ลำเป็นภาระตะอะไรไปเนี่ยฮะ เอาเรายังรวยกันต่อเนื่อง
เพราะว่าเราคงอยู่ที่จังหวัดอ่างทองแค่เปลี่ยนอำเภอ
อำเภอแสวงหากันหน่อยนะคะชาวบ้านค่ะไปส่องหาเลขเด็ด
จุดทูปกราบไหว้กระโหลกศีรษะโครงกระดูกมนุษย์โบราณ
ซึ่งก็ลักษณะกลายเป็นหินแล้วนะคะเพราะอะไรเพราะว่างวดที่ผ่านมามีคนโชคดีค่ะ
ได้เลขสองตัวสามตัวไปเสี่ยงโชคแล้วมีคนถูกกันไปหลายคน
นายสมเกียจบริบูรณ์เล่าว่าเขาก็ขุดขายดินขายหน้าดินพื้นที่นาสิบเจ็ดไร่
ก็ขุดลงไปลึกเรื่อยลึกเรื่อยประมาณหนึ่งเมตรครึ่งค่ะ
พบสิ่งของทั้งหมดนี่แหละที่เอามาวางไว้ก็เลยเอากลับมาที่บ้าน
มีคนทราบข่าวมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน ส่วน ครับ
คนที่ไม่เชื่อแอบไง แอบจิ๊ก แอบขโมยชิ้นส่วนบางชิ้นส่วน
กลับบ้านแบบไม่ขออนุญาตเจอดีสิคะเอามาคืนทุกรายเลย
บอกว่ามีคนตามไปช่วงกลางคืนฝันเห็นบ้าง
บางคนไม่ได้ฝันเลยมาเป็นตัวเลยเขาบอกแบบนี้ไม่ได้เป็นเลขนะ
ผีค่ะมาบีบคอสำหรับพื้นที่นาดังกล่าวนะคะ
หากมีการพิสูจน์ชัดเจนว่าเป็นแหล่งโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์จริง
เตรียมทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งเรียนรู้ได้เลยนะคะ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นจริงนะคะจะได้มีแหล่งเรียนรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ
เราพักหายใจหายคอจดจำสิ่งที่บอกไปสักครู่ จะเป็นลม